ร่มโพร่มใสไม่ขาด บิวจำทุกพาดรับบุญ
ตอนจะจบจะซึ้งอยู่แล้วมายังไงครับเนี่ย
เป็นกำลังสไตล์สักนิดหนึ่งนะครับเสียงใสแจ๋วเลยทีเดียว
ไม่แน่นะครับอีกหน่อยอีก สามสี่ ปีข้างหน้า
อาจจะเห็นพระเอกริเกเงินล้านคนใหม่ ที่ชื่อว่าน้องบิวคนนี้ก็ได้
ตกลงว่าบิวจะสู้หรือจะหยุดครับ

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลง
เพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและ
และเวลาดีนะครับที่เราจะได้อยู่ร่วมกันก็มาถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะครับ
ช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบ นาทีเป็นต้นไป
พบกับเราสองคนและเหล่านักสู้ชีวิตได้
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ช่วงเวลานี้นะครับตลอดสามเดือนนะครับ
เราก็จะพบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ในตอนพิเศษที่ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
ถึงจะเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วนะคะแต่ว่าความสามารถไม่จิ๋วเลยค่ะ
เมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบเพลงนะคะ

คนล่าสุดเขาอยู่กับเรามาแล้วสองวัน

เพื่อทำตามฝันของเขาให้สำเร็จ
เราไปย้อนภาพอดีตของเขานะครับ
กับภาพชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่ง

สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปัทวี นามสกุลผู้ทองครับ อายุ สิบสอง ปี ชื่อเล่นชื่อบิว อยู่จังหวัดชลบุรีครับ บ้านที่ผมอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็เป็นห้องแถวเรียงกันนะครับ มีทั้งหมด ห้า ห้องครับ ผมอยู่ห้องที่ สี่ ครับ ส่วนห้องที่ติดกับผมนะครับ ผมก็จะพาไปดูนะครับ
เนี่ยครับคู่ซีของผมครับชื่อน้องซีครับน้องเขาก็ไม่มีไขกระดูกตรงข้อขานะครับเนี่ยครับหมุนอย่างเงี้ยครับมันข้อมันจะไม่มีครับตรงนี้ครับ
เขาเดินไม่ได้ตั้งแต่เกิดแล้วครับ หูเขาก็ไม่มีข้างหนึ่งครับ ข้างขวาครับ อยากบอกว่าไอ้น้องรักพี่รักเองนะ
เมื่อก่อนพ่อผมทำอาชีพ
รับจ้างขนของเขาจะย้ายบ้านแล้วก็รื้อบ้านอะไรพวกนี้ครับ พ่อก็ต้องไปยกของครับ เมื่อสามปีที่แล้วนะครับ พ่อผมก็ยกของอยู่ดีๆนะครับ
ก็เกิดอาการหน้ามืดล้มลงไปเลยครับต้องส่งโรงพยาบาลเลยครับพ่อของผมนะครับก็สลบอยู่ห้อง ไอ ซี ยู สี่วันครับ
เออหลับไปเฉยๆอะฟื้นขึ้นมาอีกทีก็มาเจอพวกบิวพวกแม่เขาอะ ผมยังงงเลยนะฮะ
ก็พักฟื้นสองเดือนครับ แล้วพ่อก็ไปสมัครเป็นยามครับพอพ่อไปทำงานยามเดือนหนึ่งครับ พ่อก็รู้สึกอีกแล้วครับ
รอบนี้น่าจะหนักมากครับ ผมก็เลยไปบอกพ่อว่าอย่าทำงานเลยครับ เดี๋ยวผมทำกับแม่สองคนเองครับ นี่ครับแม่ของผม ชื่อนุชมีวันหนึ่ง เพื่อนของแม่มาขอให้แม่มาค้ำประกันครับ แม่ของผมก็ค้ำประกันให้เพื่อน ห้าหมื่น บาทครับ หลังจากนั้นเพื่อนคนนั้นก็หนีไปครับ แม่ก็ต้องตามมาใช้เงินเขาครับ ผมเลยอยากหาเงินไปใช้หนี้ให้แม่
มื่นครับอีกส่วนหนึ่งผมก็จะเอาไปเลี้ยงพ่อนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปซื้อขนมให้น้องซีนะครับ เมื่อสองครั้งที่แล้วก็ได้จำนวนเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตเนี่ยก็เรียกว่าพอที่จะเยียวยา บรรเทาหนี้ให้กับคุณแม่ได้แล้ว มาวันนี้ดูซิว่าเขาจะได้เพิ่มเติมไปอีกเท่าไหร่นะครับมาพบกับเขานะครับน้องบิวหนุ่มน้อยเมืองชนคนกตัญญูมาขอสู้เพื่อครอบครัวและ ค่ะ

ตื่นได้แล้วเนี่ยครับ ตื่นครับแต่งวงเงียครับ แล้วบิวตื่นไหม งวงเงียนะ คนมาแข่งยังงวงเงียอยู่เลยคนมาเชียร์โอ้โหตื่นเต้นยิ่งกว่าครั้งที่แล้วนี่คุณผู้ชมนะ ติดอกติดใจเลยไม่ว่าจะเป็นในห้องส่งหรือทางบ้านบอกโอ้โห ลูกหลานลิเก ครับ ครับปีพ่อเป็นถึงครูลิเก ครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยถือว่าเริ่มต้นเพิ่ง
ยังสงสารผู้ชมทุกท่านศรัทธาเพียงเศษสตังค์วางเมตตา
ผู้ชมศรัทธาอย่าถอย
ขอเพียงแบงค์ยี่ที่ยับยับ ขอขอบคุณครับบิวคอ
มีอะไรมาเพิ่มเติมวันนี้หลังจากคราวที่แล้วมีตัวโจ๊กตัวพระเอกตัวโกง

มีกรอนแนะนำตัว อันนี้อันใหม่ล่าสุดที่พ่อเพิ่งสอนเลยป่ะครับ

ถ้างั้นดูเลยแล้วกัน
สวัสดีครับ รับพระคุณ ร่มโพใบบุญทุกบ้าน
ไทยรัฐร้องได้ให้ล้าน จัดเป็นตำนานอุดหนุน คุณสันติสุข
เป๊กกี้ มอบสิ่งดีๆทุกท่าน มอบการเงินดำเนินงาน
ความมาตรฐานเทิดทูน ผมขอจดจำด้วยใจ
พระคุณคนไทยทุกท่าน
มอบให้คนชนเจือจานไทยรัฐเงินล้านได้ลุ้น
ร่มโพร่มใสไม่ขาด บิวจำทุกพาดรับบุญ
ตอนจะจบจะซึ้งอยู่แล้วมายังไงครับเนี่ย
เป็นกำลังสไตล์สักนิดหนึ่งนะครับ
เรียกว่าเป็นลีลานะเสียงใสแจ๋วเลยทีเดียว
ไม่แน่นะครับอีกหน่อยอีก สามสี่ ปีข้างหน้า
ที่ชื่อว่าน้องบิวคนนี้ก็ได้
เยี่ยมนะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
วันนี้นะครับน้องบิวก็เป็นครั้งที่สามที่จะขึ้นมาแข่งขันกัน
ก็คงจะต้องขอคำอวยพรจากคนที่บิวซี้ที่สุดนะฮะ
บิวเขาจะแข่งเพลงแล้วจะร้องเพลงจะแข่งอีกแล้ว
วยพรหน่อยได้ไหมอวยพรพี่บิวหน่อยได้ไหมครับ
ตอนนี้สถานการณ์ของบิวนะครับร้องไปแล้วสี่เพลงด้วยกันนะครับ
มีเงินอยู่ในกระเป๋าแน่ตอนนี้หกหมื่นบาท
ใช้ไปแล้วสองตัว ก็คือร้องเพลงเก่งของตัวเองและร้องผิดได้หนึ่งคำ
วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ เพลงที่ห้า แปดหมื่นบาททีเดียวนะครับ
ก็เป็นสิทธิ์ของบิวที่จะต้องแข่งกันต่อไป

เคยร้องครับแต่ไม่ร้องบ่อยครับ

ลงรถทัวร์แล้วต่อรถไฟ

ตอนนี้บิวมีอยู่หกหมื่นบาท

แต่ถ้าอยากไปต่อ

แต่ถ้าร้องผิดนะครับหกหมื่นที่มีอยู่

สำหรับเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท

ตกลงว่าบิวจะสู้หรือจะหยุดครับ
ว่าจะเล่นเอาจริง ทำไมอะทำไมอะลูก ครับ เพราะว่าเพลงนี้ผมร้องไม่คล่องครับ ตัดสินใจหยุดเพราะว่าร้องไม่คล่อง ตัวช่วยยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะ ครับ ครับ ถ้ามันเปิด
ไม่ได้ที่เราตั้งใจมันก็พลาดครับ
เดี๋ยวจะเหลือสามหมื่นเพราะถ้าเกิดเหลือสามหมื่นไม่พอ
พอใช้หนี้ให้คุณแม่ ณตอนนี้เลยที่ตัดสินใจหยุดเพราะว่าต้อง
ได้อยู่แล้วเท่าไหร่คุณแม่สี่หมื่น สี่หมื่นแล้วเหลือสองหมื่น
นั่นเป็นจุดที่บิวคิดว่ามันโอเคกว่า ถือว่าบิวเป็นคนที่รอบครอบคนหนึ่งเลยแหละ
ก็ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่ห้า แปดหมื่นบาทนะครับ
แข่งขันของเราน้องมิวตัดสินใจหยุดนะครับเพราะฉะนั้นหยุดก็รับเงินที่สะสมมานะครับ
ในเพลงที่สี่วันนี้นะครับน้องบิวนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วของเรา
รับจากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตไปนะครับ หกหมื่นบาทครับ
หกหมื่นบาท ตามเป้า ที่น้องบิวได้บอกกันไว้ตั้งแต่แรกนะครับ
ว่ามารายการของเราต้องการหกหมื่นบาทเอาไปช่วยภาระทางบ้าน
แล้วแมนมากมีความคิดเป็นของตัวเองคือรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
ไม่ดันทุลัง เนี่ยตรงนี้ที่อยากปรบมือให้จริง นะครับ ครับผม
ถือว่าเป็นตัวอย่าง ที่ดีสำหรับนักสู้รุ่นจิ๋ว ค่ะ
สำหรับเด็กนะครับก็ดูน้องบิวเป็นตัวอย่างไว้
ถึงแม้จะเป็นเด็กมีหน้าที่เล่าเรียนแต่ว่าถ้าสามารถที่จะช่วยแบ่งเบาภาระทางครอบครัวได้
นะครับงานบ้านเล็กน้อยหรือว่ามีอะไรที่พอจะทำได้เขาก็เต็มใจที่จะทำ
วันนี้เขาก็ทำสำเร็จนะครับไม่มีหนี้มีสิน
เห็นไหมบิวมีความสุข กว่าใครเลยในนี้ทั้งหมดทั้งมวลสุขที่ได้เงินไปใช้หนี้ด้วย
แล้วสุขที่ได้เห็นลูกชายที่แสนจะน่ารัก ที่มีความกระตันยูรู้คุณเหลือเกิน
ที่คิดจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานแบ่งเบาความเหน็ดเหนื่อยในครอบครัวครับ
นะคะวันนี้พี่เป๊กต้องขอบคุณบิวมากที่สมัครมาร่วมในรายการของเรานะคะ
แคมเปญพิเศษนี้นะคะนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วนะคะทำให้เราได้เห็นว่าเป็นเด็กอีกคนนึงเลย
ที่มีความเพียนความมุ่งมั่นความพยายามที่จะช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ได้เป็นอย่างดี
วันนี้พี่กราบขอบพระคุณน้องบิวมากๆเลยค่ะ ครับขอบคุณนะครับนักสู้ชีวิตของเราน้องบิวนะครับ ผม
มีลูกชายคนนี้ดีมากๆครับ เหมือนมาโปรดผมอีกครั้งดีกว่า

อยากจะบอกว่ารักพ่อมากๆครับ

ถ้าอยู่จนตลอดชีวิตได้ก็ยังดีมากเลยครับ
แม่กว่าจะไปทำได้ร้อยสองร้อยแม่ก็เหนื่อย
แทบขาดใจอะต้องยกนู่นยกนี่
ล้างห้องน้ำเช็ดถูบ้านคนเดียว
ถ้าตรงกับเสาร์อาทิตย์บิวช่วย
ต่อไปนี้ผมจะไม่เห็นแม่เครียดอีกแล้วครับ
ผมดีใจมากครับที่ได้เงินก้อนนี้ไปใช้หนี้ให้แม่ครับ

ที่บ้านหนูอยู่ด้วยกันหกคน
มีตายายหนูน้องสาวหนูลูกพี่ลูกน้องอีกสองคนค่ะ

เขาเอามาทิ้งไว้ให้เลี้ยงแต่เด็กนู้น
ทุกวันนี้หนูก็ช่วยคนข้างบ้านเตรียมของไปขาย
เขาก็ให้เป็นเงินมาแปดสิบบาทห้าสิบบาท
พอหนูได้ตังค์มาหนูก็ซื้อขนมปัง
เป็นขนมปังที่ว่าเขาไว้ให้ปลานะคะ
กินเป็นข้าวเช้าแล้วก็ต้องทนถึงเที่ยงถึงจะได้กิน
เพราะว่าเขามีอาหารกลางวันให้กินฟรี